คือต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเหล่าซุปตาที่เป็นลูกทุ่งบ้านเราเนี่ยก็เป็นคนต่างจังหวัดทั้งนั้นค่ะ
เห็นบนเวทีคุณผู้ชมเฉิดฉายเป็นศิลปินโอ้โหโด่งดังมากมายแฟนคลับเพียบ
แต่พอลงเวทีปุ๊บนะคะกลับมาใช้ชีวิตแบบไทยบ้าน
วิถีชีวิตแบบง่ายบ้านแบบน่ารักมากนะคะคุณผู้ชม

เริ่มกันที่คนนี้ค่ะพี่เจเน็ตเขียว
นี่นะคะที่ ว่างจากการร้องเพลงหรือว่างจากการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่คุณผู้ชม พุ่งตรงเลยค่ะชวนคุณสามีไปตะลุยที่ไร่อีเจย นี่นะคะอย่างที่ทราบกันนะคะที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ที่พี่เจเน็ตเขียวเนี่ยเขาซื้อไว้ปลูกพืชผักผลไม้มา ว อา เออ

เขียวชะอุ่มแบบนี้โอ้โหแน่นมาก
ไม่ได้ปลูกแค่พืชผักเท่านั้นนะคะ
พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็คือภาษาอีสานก็เกี่ยวจริงเลย
เฮ็ดอีหลีเฮ็ดดูคักไปเลย

ขนาดนั้นเลยคุณผู้ชมนะคะ

ส่วนคุณสามีพี่แจ๊คเนี่ยไปลงมือเก็บเกี่ยวผลผลิตกันด้วยตัวเองเลย
เรียกว่าสองแรงแข็งขยันนะคะขณะที่รับรองว่าแผนที่วางไว้ปลายปีเนี่ยโอ้โหปังแน่นอน
ค่ะก็แถวบ้านเรียกเป็นอะก็เฮ็ดเวียดเฮ็ดหน้า
แม่ เออนะคุณผู้ชมอะอีกหนึ่งคู่สามีภรรยาที่ต้องบอกว่านำเสนอวิถีชีวิตความเป็นไทยบ้านอยู่ตลอดเวลา
ต้องยกให้กับคู่นี้ค่ะกล้องห้วยไร่กับสาวเบลคณิตถา
ว่างจากงานแสดงเมื่อไหร่ค่ะทั้งคู่ก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านจังหวัดสกลนคร
ปูเสือโจ๊กข้าวเหนียวโลดค่ะ
ทานอาหารอีสานนานาชนิดนะคะรวมไปถึงเมนูที่มันไม่ธรรมดา
อืม นั่นคืออียัง

ไม่ซอยจุแบบนี้คุณผู้ชม
อันนี้ยอมรับเลยนะว่าดิฉันขนาดเป็นคนอีสานเนี่ยโอ้ยค่อยย่านเด้อยังบ่กล้าเลย

โอ้นะคะพี่แจ๊คเคยกินมาแล้วนี่

นี่เคี้ยวเข้าไปปุ๊บมันกัดมันตัดกันพอดี

จึบชับนะคะแล้วยิ่งได้น้ำชามาอีก
แมนตอนบ่ายจังสีน่ะเนาะ
แล้วต้องบอกทั้งคู่เนี่ยไม่ได้เสพติดกับความเป็นไทยบ้านแค่สองคนนะ
ลูกเนี่ยพาไปคุณผู้ชมค่ะดูล่า

สองแล้ว ใช่ค่ะ โอ้โหเป็นตาฮักแท้เนาะ
แล้วพอพูดถึงคู่สามีภรรยาที่ใช้ชีวิตต่างจังหวัดอีกคู่นึงก็ยกให้คู่นี้เหมือนกัน
สาวเป่าปาวลีพรพิมลนะกับคุณสามีคุณเอิร์ท
ตั้งแต่ระบาดโควิดมาเนี่ยนะทั้งคู่ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเกิดฝ่ายหญิงที่สุพรรณบุรีกันมาบ่อย
คุณผู้ชมเนี่ยตามภาพเลยสวยทั้งนั้นเลยนะบรรยากาศดีมาก
น้องเปล่าเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะว่า
มันเป็นความชอบของคุณสามี
อยากจะลงมือทำฟาร์มเล็กบนพื้นที่ของครอบครัวจ้ะพี่
อยากปลูกผักเลี้ยงสัตว์เอาไว้ทานในครอบครัว
แล้วก็ค่อยลงมือทำมาจนเรื่อยตอนนี้
ดูเอาเถอะพี่ฟาร์มเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวบ่อปลา
บ่อเลี้ยงกบบ้านหนูอู้ยิ่งใหญ่
ล่าสุดเตรียมทำคอกเอาไว้เลี้ยงแกะแล้วจ้
โอ้เสียงซาวแท็กมาจากสุพรรณเลย

ว่าแต่เปล่าจ๋าอย่าลืมเคลียร์คิวให้บันเทิงไทยรัฐ

อันนี้คือที่เช็คอินที่เลิศมากมานัมเบอร์วัน
เวลาถ่ายแบบเสยขึ้นมามันจะเห็นแบบมุมฟ้าสีฟ้าชัดเลย

คือถ่ายเสยขึ้นไปเหมือนแบบอยู่บนสวรรค์เลย
จริงแบบนั้นนะคะและที่สำคัญนัดเราไป
แกะเอยกบเอยเราจะกินให้หมดเลย
เขาเลี้ยงของเขาเลี้ยง แซวเล่นหยอกนะคะ

หมายถึงพี่แจ๊กกะลีน โอ้โหแซวเล่น ใช่